เอาละจำเรื่องแมนใบเตยกันได้ไหมฮะ
จำได้ก็เข้าไปอยู่ที่เรือนจำสองเดือนแล้วเนอะ สองเดือนแล้ว
วันนี้วันนี้เพิ่งเจอกันวันแรก
ซึ่งผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าสารนัดตรวจพยานหลักฐานนะฮะ
ปรากฏพนักงานอายการคดีที่พิเศษห้า
เป็นโจทยื่นฟ้องนายพัฒนพลกุญชรหรือโอเคละ
แล้วก็นางสาวสุธีวันกุญชรหรือใบเตยเนี่ย
ใบเตยสามสิบห้าปีเนี่ยจำเลยที่สองแล้วก็พักพวกรวมหกคน ในข้อหา
ร่วมกันกู้ยืมเงินเป็นการช่อกงประชาชน
รวมกันช่อกงประชาชนแล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ฐานเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จก็คือเอาง่าย
เมื่อถึงเวลานัดครับปรากฏว่าพนักงานอายการโจทย์
ได้แถลงขอรวมสำนวนคดีที่นายพัฒนพล กับพวกเนี่ยรวมหกคน
เดี๋ยวดูนี่ เป็นจำเลยนี่โอจะเห็นแล้วนะฮะ
เข้าสำนวนกับไม่รู้ไม่ได้ไม่มีใครน่าจะได้เห็นเนอะ
ไม่น่าแต่ว่าเหมือนเท่าที่ได้ฟังรายงานเห็นบอกว่าผอมลงทั้งคู่เลย

แล้วเจอหน้ากันก็คือแบบกอดกัน

นี่นะ ปรากฏว่าในสำนวนอะ
ก็พนักงานอายการสั่งฟ้องนายดารันยัง
ดารันยังหุยไซ

เนื่องจากเป็นผู้กระทำความผิดในคราวเดียวกัน
นะครับแล้วก็มีพยานหลักฐานเป็นชุดเดียวกันอีก
โดยทนายความเนี่ยจำเป็น

อายการโจทย์ไม่มีความพร้อมในการตรวจพยานหลักฐาน

จำเลยไม่ได้รับการประกันตัวนะฮะ
สารจึงพิจารณาแล้วเห็นว่าสำนวนคดีทั้งสอง
สำนวนเนี่ยมีพยานหลักฐานมีความผิดชุดเดียวกัน
หากรวมการถึงพิจารณาเข้าด้วยกันเนี่ย
ก็จะทำให้พิจารณาคดีเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็ว
เลยอนุญาตรวมสำนวนคดีทั้งสองอันเข้าด้วยกัน
คือปกติเนี่ยสำนวนมันจะคนละชุดกันใช่ไหม

แล้วก็จะทำการพิจารณาคดีให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว
เลยขออนุญาตให้รวมสำนวนคดีทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน
จากนั้นอายการโจทย์ก็ขอเลื่อนการตรวจพยานเอกสารเพราะว่ามันเยอะ

นู่น เลื่อนไปสิบเอ็ดกันยายนนู่น

สิบเอ็ดกันยายนนู่น บ่าย โมงอะ อืม สอง เดือน
เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีประกันตัวหรืออะไรทั้งสิ้น
จริงเหมือนคล้ายเคสคุณพิงกี้ป่ะคะ
คุณพิงกี้ก็สองรอบไหมคะกว่าจะได้ประกัน

แต่ตอนนี้ใบเตยสุธีวันกับแมนเนี่ย
แล้วก็พวกที่เดินทางมายังศาลเพื่อนัดตรวจพยานหลักฐานครั้งแรกเนี่ย
ทั้งคู่นะลักษณะดูภายนอกคือผอม
ผอมลงอย่างชัดเจนเลยอะ
ใช้คำว่าสู้ผอมเลยดีกว่า

ผิวดำอะผิวคล้ำขึ้น
คือสีหน้าแววตามีแต่ความกังวล

เดินเข้ามาห้องพิจารณาคดีเจ้าตัวร้องไห้
ซึ่งสามีเขาก็โอบกอดรูปศีรษะอะไรอย่างนี้

ก่อนก็ร้องกอดกอดคอกันร้องไห้ทั้งคู่
แล้วมันก็หลายอย่างถาโถมใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูกระบวนการ ต่อไปเรื่อย
ลูกเขาก็น้องใบเตยดูแลอยู่เนอะ

เป็นคนดูแลอยู่นะฮะ คนช่วยดูแล อะ
เราก็ต้องดูแลตัวเองกันเหมือนกันนะคะ